เวลาติดตามข่าวสารเนี่ยต้องฟังให้ดีเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเออพอเห็นข่าวออกมาคลิปว่าทำแบบนี้แล้ว

ดื่มน้ำปัสสาวะดื่มน้ำฉี่ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เราย้ำแล้วนะว่ามันไม่ได้
เพราะว่าทั้งนักวิชาการเอ่ยทั้งหมอเอ่ย
เตือนแล้วว่ามันไม่ได้ แต่คุณผู้ชมอยากให้ดูให้ดีๆ เพราะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอครูบาท่านนี้ที่เชียงใหม่มาแล้วด้วย ท่านยืนยันว่า

เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะที่ครูบาแนะนำให้ดื่มน้ำปัสสาวะค่ะ ครับ
นี่คือ น้ำปัสสาวะ เวลาอาตมาไอ อาตมาจะดื่มน้ำ ปัสสาวะ
ช่วย บรรเทา อาการไอ น้ำปัสสาวะนี่แหละ
สามารถที่จะป้องกัน และรักษาโรคโควิดได้
นี่คือน้ำปัสสาวะ อาตมาจะเดิมน้ำปัสสาวะ
ซึ่งถือว่าเป็น ยาของพระพุทธเจ้า
ก็นี่แหละค่ะ ซึ่งครูบาท่านก็โชว์การดื่มน้ำปัสสาวะจากในขวดขวดใหญ่มากนะคุณชิสา
แล้วก็บอกสรรพคุณเสร็จสับเลยว่านี่คือยาดียาของพระพุทธเจ้า
สามารถรักษาโรคได้เกือบทุกชนิดเลยโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดอยู่ตอนนี้
พอคลิปนี้คนแชร์ไปเรื่อยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์
รวมถึงทั้งหมอเอ่ยทั้งนักวิชาการเอ่ยอย่างในเพจหมอแหลปแพนด้า
บอกว่าเราจะควบคุมโรคไม่ได้เลยครับถ้าเรายังปล่อยให้มีการโพสต์อะไรแบบนี้
เราช่วยกันแทบตายแต่ยังมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
รวมถึงทางนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์
ก็เคยออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดื่มน้ำปัสสาวะเอาไว้นะ
ว่าน้ำปัสสาวะมันเป็นของเสีย
หรือว่ามันเป็นสารที่มันเป็นส่วนเกินของร่างกายคือไตขับออกมาค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นยูเรียเกลือแร่แคลเซียมโซเดียมคอราย

แต่สารพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็นของร่างกาย
ถ้าเกิดดื่มซ้ำไปอีกคือมันขับออกมาแล้ว
เรายังเอาเติมไปในร่างกายอีกมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
แล้วของเสียก็จะสะสมเพิ่มเป็นอันตรายต่อร่างกาย
อาจจะเป็นความดันโลหิตสูงอาจจะน้ำท่วมปอด
อาจจะหัวใจวายหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แล้วเรื่องนี้อาจารย์เจตอาจารย์เจตที่จุฬา
ก็บอกแล้วนะว่าไม่ควรดื่มไม่ควรทำตาม
แต่ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเรานี่พยายามเลยนะ
เดินทางไปที่ธรรมสถานภูฟ้าผาธรรม
ไปที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะไปสอบถามครูบาท่านนี้ค่ะ
คือครูบาเฮงสระนีโย
ซึ่งเป็นครูบาที่มีข่าวอยู่ในคลิปนี่แหละ ครับ
ครูบาท่านก็บอกว่าท่านเนี่ยบวชมาได้สามสิบเจ็ดพันศาแล้วนะคะ
แล้วก็ฉันปัสสาวะมาตั้งแต่บวชเลย

ที่บอกว่าปัสสาวะเป็นยาสามารถรักษาโรคภัยต่างได้
ยิ่งช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก
ก็ตัวครูบาเนี่ยท่านก็ฉันปัสสาวะ
วันละสองขวดค่ะคุณชิสาแล้วดูไซส์ขวด

ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรอะ สองขวดก็สามลิตรต่อวัน
ใช่ จะได้ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทาน
เชื้อโควิดจะไม่เข้าสู่ร่างกาย
คุณผู้ชมใครที่ทานข้าวเช้าอยู่ตอนสิบโมงครึ่ง

พอแล้วพอภาพนี้ล่ะค่ะ
จะใช้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้ไหมคะ
ก็ทางที่ดีอย่าทำตามค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทั้งทางคุณหมอเอ๋ยก็แนะนำมาแล้วว่าไม่ควรทำแบบนี้